วิตามินให้กับร่างกายล้างปงล้างปากก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะพาไปดูลีลาการกิน
ผลไม้ของแต่ละคนแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
เขาแข่งขันกินกันมันจะดุเด็ดเผ็ดมันอร่อยกันขนาดไหน
ติดตามได้ในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าด้วยเรื่องของการแข่งจะท้าแข่งอะไรก็ท้าได้
แต่ถ้ามาท้าเรื่องกินเนี่ยเรื่องนี้มันยอมกันไม่ได้แบบนี้ล่ะครับ
มาดูกันที่งานแข่งผลไม้และของดีเมืองยะลา
งานนี้เนี่ยแข่งกินทุเรียนแบบกินให้ดีกินให้ไว
กินยังไงก็ได้ให้มันหมดไปไวเร็วนั่นแหละครับ
ใครจะกินเร็วแค่ไหนไม่รู้แต่สำหรับน้องคนนี้เนี่ย
กินแบบธรรมดาโลกมันไม่จำมันต้องมีลีลาในการกินหน่อยล่ะครับ

ยังอีกยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
ไม่มีใครยอมใครจริงเลยล่ะครับคู่นี้เนี่ย
นี่ไม่รู้ว่าเขาแข่งกินทุเรียนหรือว่าแข่งเต้นกันแน่ล่ะครับเนี่ย
เฮ้ย
แข่งกินทุเรียนยังไม่จบยกกันมาเป็นคาราบาล
เฮ้ยคารวาลไปถึงจังหวัดอุบลราชธานี
งานนี้เนี่ยปิดตากินกินกันแบบเละเทะแบบนี้นี่แหละครับ
อ้าวพี่ครับถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ No.
เห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยพี่เขากินเรียบนะจ๊ะ
แล้วไอ้ที่ติดอยู่บนหน้าผากนั่นน่ะอย่าลืมกินมันให้หมดด้วยนะครับพี่ครับ
รุ่นเล็กหลบไปถ้าจะแข่งกินแบบรุ่นใหญ่
ต้องหลีกทางให้กับแก๊งนี้เขาล่ะครับแม่
ก่อนจะแข่งเนี่ยก็ต้องปลดอาวุธกันซะก่อน
แต่เล่นถอดออกหมดแบบนี้เนี่ยแล้วจะกินมันยังไงล่ะครับเนี่ย
ถึงจะไม่มีฟันก็ไม่เป็นอุปสรรค
ของคุณลุงคุณป้าเขาล่ะครับ
ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าเรื่องกินมันเรื่องใหญ่ไม่เชื่อก็ดูเอาเองล่ะครับ
ไม่มีฟันก็ฟินได้เออเรื่องจริงโอ้โหทานเข้าไปได้ยังไงไม่รู้เมื่อกี้เอาเหงือกดัน

อาจจะช่วยกันทั้งสองอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งชัย